เนอร์อย่างนั้นผมให้ดูใหม่อีกทีนึงนะฮะมาซ้ายออกขวาออกขวาแล้วจะเข้าซ้ายอีกทีนึง
รถมันแรงนะครับเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่มันก็เป็นแบบนี้ฮะ ครับ ค่ะ
ไฟแลบกันเลยทีเดียวนะฮะ และวิดจะพลิกคว่ำด้วยนะครับ
คนขับตามหลังมาเนี่ยเขาบอกเสียวเลยเห็นแบบนี้ คลิปนี้เนี่ยเพจเฮียขับรถนะครับ
ลงถูกเพจจริงนำมาโพสต์เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนถนนสายหนึ่ง

จากคลิปจะเห็นว่ารถยนต์เจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ยเขาขับมาเลนขวา โดยเลนกลางมีรถบรรทุกอยู่ข้างหน้าก็ขับช้าๆไปตามปกติ
แต่จู่ๆมีฟอร์จูเนอร์สีขาวครับแซงซ้ายมาก่อนแล้วก็ตบขวาตบขวาแล้วจะปาดหน้าแซงขึ้นไปว่างั้นเถอะ
แล้วจังหวะมันคงกระชั้นชิดแล้ว รถสะบัดเพราะมาเร็ว สะบัดเสร็จปั๊บไปฟาดแบรีเออร์ครับ ครับอ่า โอ้โห
ไฟลุกเพราะว่าท้องรถกระแทกกับพื้นถนนนะฮะแล้วก็ คือจริงๆอะผมว่าไม่ใช่เขาประคองรถได้หรอก ไม่ใช่บังคับพวงมาลัยได้หรอก ครับ
ดีที่ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันประคองรถเอาไว้ ใช่ ไม่ไม่งั้นพลิกคว่ำไปแล้วนะคุณ บุ๊ค นะฮะ นี่แหละครับสุดท้ายก็ไปได้ไม่ไกลต้องหยุดจอดอยู่กลางถนนแล้วคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้แหละครับเอามาให้ดูเป็นอุทาหรณ์ อย่าคิดว่าจะเอาอยู่ กระชั้นชิดอย่าเพิ่งไปถ้าถ้ารีบไปตั้งแต่เมื่อวานนเออมันกันไว้ให้นะ เออ ใช่ ฮะเออ ครับ โอ้โฮ ครับี้นะฮะจะได้ไม่ไม่ต้องมารีบแบบนี้ประสบอุบัติเหตุแบบนี้ครับ ครับ ขาปาดขาเบียดเนี่ยดูเอาไว้